โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันหยุดสำคัญต่อเนื่อง
ก็ยังไม่สามารถที่จะลดตัวเลขความสูญเสียเหล่านั้นลงมาได้
แม้ว่าภาครัฐแล้วก็เอกชนจะพยายามที่จะประชาสัมพันธ์
รณรงค์ให้ประชาชนและผู้ที่ขับขี่
มีวินัยจราจรและก็ขับขี่ยานพาหนะอย่างปลอดภัย
เคลื่อนการปฏิรูปประเทศในด้านของสังคม
หาทางทางป้องกันในเรื่องนี้ให้ได้
ขณะนี้ก็เริ่มที่จะมีบทสรุปออกมาแล้ว
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนำโชคบุญชูครับ
ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งประเทศที่มีอัตราการบาดเจ็บ
และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนมากเป็นอันดับสองของโลก
จากการเก็บสถิติจากองค์การอนามัยโลก
เห็นได้จากช่วงเทศกาลวันหยุดยาวของไทย
จำนวนการเสียชีวิตของผู้ใช้รถใช้ถนนไม่มีทีท่าว่าจะลดลง
แม้หน่วยงานอย่างภาครัฐและประชาสังคมพยายามรณรงค์ก็ตาม
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมา
ตัวเลขการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนพุ่งสูงอย่างน่าใจหาย
แตะที่เลข สี่ร้อย คนในรอบ สิบ ปี
โดยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านสังคม
จึงระดมความเห็นจากทุกภาคส่วนทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กรมทางหลวง กรมการขนส่งทางบก และมูลนิธิเมาไม่ขับ หามาตรการป้องกัน
แนวทางแรกที่ทุกหน่วยงานเห็นตรงกันคือการสร้างจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนน
ให้รู้จักตระหนักถึงวินัยจราจร
เนื่องจากมองว่าการแก้ปัญหานี้ต้องเริ่มที่ส่วนรวม
หากผู้ใช้ทางมีน้ำใจและมีมารยาทปัญหาอุบัติเหตุก็จะลดลงได้
ขณะที่แนวทางที่สองคือการควบคุมความเร็วของรถในเขตเมือง
ให้วิ่งได้ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเดิม แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถูกเสนอโดยนางรัตนวดีเหมนิธิ ประธานกรรมการมูลนิธิป้องกันอุบัติภัยแห่งเอเชีย
ที่ทำงานลนรงค์ลดอุบัติเหตุมากว่า สิบ ปี
ระบุว่าการจำกัดความเร็วในเขตเมืองนั้นจะทำให้ลดการสูญเสียลงได้
และต้องดึงเครือข่ายแท็กซี่ซึ่งมีกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันในกรุงเทพมหานคร

ขณะที่นายแพทย์แท้จริงสุริพานิช
เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับสะท้อนปัญหาว่า
เป็นเพราะระบบการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ยังไม่เข้มงวดพอ
เพราะเมื่อผู้กระทำผิดถูกดำเนินคดีส่วนมากจะมีการรอลงอาญา
ทำให้ไม่เกรงกลัวกฎหมาย
อดคล้องกับผู้บังคับการตำรวจทางหลวงที่ระบุว่า
กฎหมายจราจรที่บังคับใช้ในปัจจุบันนั้นไม่เด็ดขาด
เนื่องจากปัจจุบันพบว่าในแต่ละปีมีการออกใบสั่งประมาณ หนึ่ง ล้านใบ
แต่มีประชาชนมาชำระค่าปรับเพียง สี่แสน ใบเท่านั้น
แม้จะมีการออกหมายเรียกหรือส่งฟ้องก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา
จึงอยากให้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเพิ่มโทษให้มากขึ้น
นำมาสู่แนวทางที่สามคือการแก้กฎจราจรให้สอดคล้อง
กับวินัยการใช้ยานพาหนะของคนในปัจจุบัน
แม้ทั้งหมดจะเป็นเพียงมาตรการเบื้องต้นซึ่งผู้ที่รับลูกต่อ
อย่างคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านสังคม
จะนำข้อสรุปและแนวทางเสนอต่อที่ประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
เพื่อผลักดันให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติแก้กฎหมายจราจรต่อไป
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน